ของแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบเขาบอกว่าไปทวงหนี้ลูกหนี้
คือลูกหนี้เนี่ยขาดส่งสองวัน เขาบอกสองวันเองเขาบอกสอง สองวัน
วันเองนะครับแต่ปรากฏว่าไปงัดบ้านเขาไปขโมยถังก๊าซ
ไปขโมยอะไรอีกเพียบเลย นี่ครับคุณผู้ชม นี่เป็นพฤติกรรม ค่ะ
เนี่ยนะฮะนี่เราเบลอหน่อยนะ
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ หลังเกิดเหตุนะตำรวจลงพื้นที่เพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุและช่วยเหลือชาวบ้าน
เหยื่อเงินกู้เนี่ย สอบถามนายทวีศักดิ์สิบแก้วอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผู้เสียหายเล่าบอกว่า ระหว่างที่เขากับภรรยาออกไปทำงานรับจ้าง
แต่พอกลับมาพบร่องรอยการถูกงัดประตูหน้าบ้านแล้วโอ้โหต้องรีบเข้าไปดูแล้วเข้าไปดูปั๊บใจหายวาบเลยนะครับ
เหลืออะไร นะครับภายหลังทราบว่ามีแก๊งเงินกู้ชื่อแก๊งบังหนวดนะ
ดอกร้อยละยี่สิบต่อวันคาดว่าไม่พอใจ
เนื่องจากค้างจ่ายเงินกู้ซึ่งมีเงินต้นหนึ่งหมื่นบาท
ระยะเวลาชำระคืนเนี่ยกำหนด ยี่สิบสี่ วันครับ
เขาต้องผ่อนจ่ายจนเหลือยอดหนี้ประมาณสี่ห้าพันแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้ค้างแต่ออกไปทำงานรับจ้างนอกบ้าน
ก็เลยไม่เจอคนมาเก็บสองสามวันแล้วนะฮะ
ที่ไม่ได้จ่ายหนี้นะสุดท้ายเนี่ยบุกมางัดบ้านแบบนี้
ขโมยของออกไปเนี่ยมูลค่าเป็นหมื่นเนี่ย

การกระทำแบบนี้ถือว่าเย้ยกฎหมายหนี้ก็ส่วนหนี้
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นหนี้แต่ต้องแยกกัน
ค่ะ ไอ้ที่จะมางัดทรัพย์สินเอาไปเนี่ยแบบนี้ก็ดำเนินคดีกันไป
เบื้องต้นตำรวจทราบตัวผู้กระทำความผิดแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานเพื่อดำเนินคดี
แล้วก็จะแจ้งข้อหาบุกลุกลักทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์
ส่วนความผิดเกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบหากมีการตรวจสอบว่ามีการปล่อยเงินกู้เกิน
กฎหมายกำหนดแล้วก็ก็ดำเนินคดีอีกด้วยครับ